อีกเรื่องที่เราพูดถึงกันมากคือการครอบครองอาวุธปืนว่า เอ๊ะสมัยนี้การเข้าถึงอาวุธปืนมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ครับ
ที่ตรังครับคุณผู้ชมตำรวจเขาได้เบาะแสมาว่ามีบ้านหลังนึงเนี่ยใช้เป็นสถานที่โพสต์ขายปืนบนออนไลน์
หลังได้บ่อแสว่าบ้านหลังนี้นี่แหละปืนเพียบครับ ไปถึงเนี่ยไปเจอนายวีรชัยทองขำอายุ สามสิบ ปีอยู่ในบ้านเลยนะ
ไปดูในบ้านซิเจออะไรเจอปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดลำกล้องเก้านิ้วหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืน๑๖๐นัดมีปืนอารมณ์หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีท่อเหล็กที่ใช้ประกอบชุดลูกเลื่อนปืนในสามสิบชิ้นครับ
มีท่อเก็บเสียงด้วยนะไอไซเลนเซอร์หนึ่งชิ้น
มีชุดลั่นไกลหนึ่งชิ้นชุดลูกเลื่อนหนึ่งชุด
ของทั้งหมดที่พบไม่ได้วางแบบให้เห็นง่ายนะ
ซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าครับ
ซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษแล้วก็ห้องใต้ถุนบ้าน
นี่ฮะคนนี้นายวิราชัยทองขำ
ส่วนในกระบะรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านจะมีอยู่คันหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะ ไปเจอสมุดบัญชีธนาคารก็ระบุชื่อคนนี้แหละ ครับ
วีรชัยทองขำซึ่งเป็นบัญชีไว้ใช้โอนเงินจากการซื้อขายชิ้นส่วนอาวุธปืน
เจออยู่หนึ่งเล่มครับบัญชีเล่มนี้ ไปถามวีรชัยสิ สารภาพนะ
สารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลย ซึ่งของกลางทุกอย่างผลิตขึ้นเองครับ อืม
แล้วก็โพสต์ขายออนไลน์นี่แหละจัดส่งให้ลูกค้าผ่านเพจขายออนไลน์ชื่อดัง
วิราชัยก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
ทำและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำและมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีการส่งตัววีรชัยให้สภ.หาดสำราญดำเนินคดีต่อไป
ที่ไหนนะดอม จำได้ไหมผมเพิ่งอ่านไปเมื่อวันสองวันนี้ อันนี้ที่ตรัง
ที่นครศรีธรรมราช ก็จับได้เหมือนกันจำได้ไหม เออโอ้โห คุณผู้ชมฮะเป็นที่น่าสังเกตทีเดียว อ่า ใช่ ครับ